กลับมาเช็คดวงกันต่อนะคะ ว่าในสัปดาห์นี้ค่ะชาววอกเนี่ยนะคะ
การงานการเงินและความรักเป็นยังไงบ้างคะ ครับ
สำหรับคนที่เกิดปีว่าในสัปดาห์นี้นะครับ
ผมเองก็อยากจะให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะเป็นช่วงที่มีคนมาทำให้เราเนี่ยสติแตก
เพราะฉะนั้นก็ขอให้คิดว่าอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือเลย อ่า
อดทนไว้นะคะ อาจจะได้ ครับ พูดง่ายๆว่า
คือเขาเป็นพิมเสนแล้วเราเป็นเกลือ ไม่ควรเอาพิมเสนมาแลกกับเกลือ อ๋อต้องคิดอย่างนี้ต้องคิดอย่างนี้อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ เขาเป็นเกลือเราเป็นพิมเสน

ที่เกิดปีละกานะครับในช่วงนี้นะครับคนที่เล่นหุ้นหรือว่าเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยต้องขอให้ระมัด
วังอย่าประมาทสักนิดนึงเพราะว่าในเรื่อง
ของพื้นฐานดวงในช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่

มีทรัพย์เข้ามามีเงินเข้ามาแต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีออกไปเช่นเดียวกัน

ซึ่งบางคนเนี่ยไม่ได้มาแต่ต้องหาทางออก
ก็ยังดีนะ ถือว่า แต่สำหรับผม ถือว่าดีนะ เดี๋ยวออกออกออกไปทางไหนคะ

มันมัน ออกไปใน ทางเสียหายหรือออกไปในทางแบบเอ้ยการลงทุนที่ดีหรือยังไง คือเข้ามาแล้วมัน
เข้ามา แล้วไม่ได้เก็บถ้าพื้นฐานดวงคนปีจอในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหามากกว่า
คืออยู่ดีได้เงินเดือนมาปุ๊บอ้าวตู้เย็นพังต้องซื้อใหม่

แต่ก็ยังดีกว่าว่าเงินเดือนไม่ออกแล้วตู้เย็นพังนะแกต้องควักเนื้อตัวเองมาซ่อม
ค่ะ นะคะไม่เป็นไรอะต่อกันที่ปีกุลค่ะ
คนที่เกิดปีกุลนะครับโดยในพื้นฐานดวงในช่วงนี้นะครับ
ก็ยังคงมีความเขาเรียกว่าราบรื่นไปได้ดีอยู่นะครับ
แล้วก็เพียงแต่ว่าขอให้คุณผู้หญิงเนี่ยระวังเรื่องของความเข้าใจผิด

คือเอาให้ชัดเจนว่าที่ไหนยังไง
ใช่ อันนี้อันนี้แค่ยกตัวอย่างในเรื่องของสถานที่
แต่ถ้ามันมีอย่างอื่นที่ผิดพลาดที่มันมีความเดือดร้อนมาก
เป็นการเจรจาธุรกงธุรกิจแหละ เพราะฉะ

คืออย่างที่ผมบอกว่าภาพรวมคือเรื่องของความเข้าใจผิด

นะครับยังไงก็คนที่เกิดปีกุลเนี่ยระวังในสัปดาห์นี้ด้วย

ผ่านไปแล้วกับการอัปเดตดวงเลิศๆทั้ง สิบสอง นักษัตริย์
และตอนนี้ก็ได้เวลาสรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์กันแล้ว
นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องความรักคือ ปีมะโรง
กษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการงานคือ ปีเถาะ
และนักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการเงินคือ ปีจอ เอาล่ะ
หนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนในช่วงนี้
มีดวงตกแล้วก็ตกงานด้วยอะเธอ

คือต้องบอกว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เนี่ยมันไม่ดี
ปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะทั้งโลกปั่นป่วนมากๆ
แต่หนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนที่มีเกณฑ์ที่แบบว่าเฮ้ยดวงตกหนักแล้ว
มีเกณฑ์ตกงานด้วยอะ เธอ ตกงานอีกซ้อนเนี่ยไม่รู้
ถ้าพูดถึงหนุ่มสาวปีใดที่จะมี เกณฑ์ดวงตกและตกงานในช่วงนี้นะครับ ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะเตือนคนที่เกิดคนที่เกิดปีขานครับ
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้มีขานั้นแย่อยู่แล้ว
ถ้าคนไหนขานน้ำกับขานไม้เนี่ยแย่หนักเข้าไปอีกก็ระวังกันนิดนึง
ให้ระวังนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าก็คือช่วงนี้จะทำตัวอะไรอยู่ในที่ทำงาน
เราก็ต้องแบบว่าเออนิดนึงอย่า ออกตัว เอ อ อย่าได้ขี้เกียจ ให้เจ้านาย เห็นช่วยทำตัวให้ดี
ถ้าเออเขาเรียกว่าถ้าเราทำดี งานมันดี เงินมันก็มาตาม
เพราะฉะนั้นต้องขยัน ถ้ารู้ว่าช่วงนี้ดวงไม่ดีเนี่ยนะต้องรีบขนขวายตัวเอง
ใช่ ค่ะ ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอโจ้มากๆเลยนะคะ
ที่มาอัปเดตให้เราได้เตรียมตัวตลอดเวลาเลย เนาะ ใช่ แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ดูไม่ทัน
หรือทางเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ และในช่วงหน้านะคะ หันมาทางนี้สิคะ
หันมาสิ หันมาสิหันมาสิ
เดี๋ยวพูดกับใครพูดกับฉันหรือพูดกับคุณผู้ชม
ว่าคุยกับพี่โจก็ไม่รู้ เออก็หันอยู่เนี่ย เออ
แกเลยให้หันมา ทำไมเธอต้องการอะไร
ฉันก็เตรียมมาให้ในช่วงหน้านะคะ
เดี๋ยวจะพาไปเต้นลีลาในจังหวัดแทงโก้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ตอนนี้ขอไปแทงให้ยับก่อนนะคะ